คุณผู้ชมคะมาต่อกันที่นี่เลยค่ะกระแสกำลังมาเลยนะคะ
เลยนะคะว่าห้าตุลาคมนี้เจอกันแน่ทางไทยรัฐทีวีทุกวันเสาร์ค่ะ
เวลา สิบหกนาฬิกาสี่สิบนาทีถึง สิบแปดนาฬิกา
ส่วนที่หลายคนเนี่ยเชียร์ให้ก้าวประชันเพลงกับแน็กชาลีสักที
ในฐานะที่ติสเหมือนกันแล้วก็เป็นนักร้องเหมือนกัน
จะมีสิทธิ์ลุ้นหรือเปล่าไปฟังกันเลยค่ะ
คุยวันก่อนก็คุยอยู่ครับแต่ว่า มันจะดีจริงเหรอครับ
แค่คนใดคนหนึ่งก็เอาอยู่ยากแล้วนะครับผม
แล้วก็ถ้าเจอกันสองคนก็ผมว่าโปรดิวเซอร์คนคุมอัดอะไรอย่างนี้
คงอาจจะต้องกินแบบยาพาราเผื่อไว้เลยแหละครับ
ช่วงนั้นอยากขาวก็ไปเอาน้ำยากัดสีผมอะ
มากัดสีตัวทั้งตัวเลยให้ขนขนแขนขนขาอะไรเงี้ยให้มันขาว สุดยอดไปเลยครับ จับใจความได้ไหมเมื่อกี้เขาพูดว่าอะไร กัดสีแขนสีขนสีขาเออนะก็เดี๋ยว
ให้กำลังใจเก้าจิรายุกันนะคะ วันเสาร์นี้ สิบหกนาฬิกาสี่สิบนาทีทางไทยรัฐทีวีนะคะ ในฐานะ mentor เก้านะคะ ค่ะ